ประชาชนจำนวนมากยังคงให้ความสนใจในการแลกธนบัตรและเหรียญที่ระลึกนะคะ
นอกจากนั้นนะคะธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พรรษา ห้าหมื่น ฉบับที่นำมาแจกให้กับประชาชน
หมดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ส่วนเหรียญที่ละลึกนั้นกรมธนารักษ์จะประกาศในช่วงเย็นว่า
เหลืออีกจำนวนเท่าใดที่จะเปิดให้ประชาชนได้แลกได้ค่ะ
ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาตั้งแต่เช้าเพื่อรอแลกเหรียญกระสาปที่ระลึก
เลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏในโอกาสต่าง
ซึ่งประชาชนบางคนมาต่อแถวรอคิวตั้งแต่เวลาสองนาฬิกา
โดยชนิดโลหะสีขาวราคาหน้าเหรียญยี่สิบบาทจัดเป็นชุดละห้าเหรียญ
รวมราคาชุดละ หนึ่งร้อย บาท เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกที่ยังคงเหลือในคลัง
ซึ่งกรมธนารักษ์นำมาออกจ่ายแลกหลังจากที่ประชาชนมีความต้องการเป็นจำนวนมากค่ะ
ระหว่างที่ประชาชนมารอแลกเหรียญกระสาปเกิดปัญหาขลุกขลักเล็กน้อย
เนื่องจากกรมธนารักษ์กำหนดให้คิวแรกวันละสองร้อยราย
แต่มีประชาชนบางส่วนไม่ได้รับบัตรคิวจึงแสดงท่าทีไม่พอใจ
ก่อนที่นายจักริดพาราพันธกุลอธิบดีกรมธนารักษ์จะชี้แจงว่า
จะเปิดให้ประชาชนทุกรายที่เดินทางมาในวันนี้แลกเหรียญที่ระลึก
โดยได้แจกบัตรคิวให้ประชาชนจนถึงเที่ยงของวันนี้
ส่วนผู้ที่เดินทางมาช่วงบ่ายจะไม่ได้บัตรคิว
และในช่วงเย็นวันนี้จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งว่า
มีเหรียญกระสาปที่ระลึกเหลืออยู่มากน้อยเพียงใด
ผ่านทางเว็บไซต์กรมธนารักษ์และยืนยันว่า
เหรียญชุดนี้จะไม่มีการผลิตเพิ่มเติม
ส่วนที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่
มีประชาชนมารอแลกธนบัตรที่ระลึก แปดสิบสี่ พันศา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
เฉลิมพระชนมพันศา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพัน
ตั้งแต่ธนาคารยังไม่เปิดทำการค่ะ
โดยธนบัตรที่นำมาให้แลก ห้าหมื่น ฉบับ
แลกหมดภายในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ